เป็นการแข่งขันในรอบชิงนักกีฬาไทย
ทำผลงานดีสุดก็คือยานพลลาบอภารัฐนะครับ
คว้าอันดับสามไปครองรับเงินรางวัล สามแสนบาท
ต่อสองร้อยสิบสามคะแนนคว้าแชมป์รับเงินหนึ่งล้านบาท
ส่วนอันดับสองนะครับรับเงินรางวัลห้าแสนบาทครับ